มีผู้ชายคนหนึ่งอลวาดถือมีดยาว
ปรีเข้ามาหาชายชาวต่างชาติ

ปรากฏว่าโอ้โหชายชาวต่างชาติต้องวิ่งหนีเลย

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ

ชาวต่างชาติเสื้อขาวที่นั่งอยู่ตรงมานั่ง
ก็พยายามจะยื่นเบียร์ให้คนที่มาอารวาส

เขาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ค ส่วนตัวบอกว่าสวัสดี

เขาวิ่งไล่ฟันแฟนเราเมื่อคืนนี้
แฟนของผู้หญิงคนที่โพสต์เนี่ยก็คือชาวต่างชาตินี่แหละฮะ
เรื่องเกิดจากชายในภาพเข้ามาขอให้แฟนเรา

แต่แฟนเราซึ่งเป็นชาวต่างชาติไม่มีเงินติดตัวไป

รบร้าวรบหรือให้ซื้อเบียร์ให้หน่อย
แฟนเรารำคาญก็เลยลุกขึ้นบอกให้เขากลับบ้านไปนะครับ
ทางคนที่นั่งอยู่แถวนั้นเห็นท่าไม่ดีเลยซื้อเบียร์ให้เขาไปแทน
มาไม่ถึงห้านาทีเขากลับมาพร้อมกับมีดสปาต้า
แล้วก็ตามคลิปเลยค่ะวิ่งไล่ฟันแฟนเรา
โชคดีที่แฟนเราไปแอบแล้วเขาหาไม่เจอ
แต่คนก่อเหตุยังกลับไปที่ร้านค้ารอแฟนเรากลับมาเอามอเตอร์ไซค์ที่ทิ้งไว้

ที่จอดทิ้งไว้นะคันนี้เขียวนู่นน่ะนะฮะ
นั่นน่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ของชาวต่างชาติเขานะ
คือเขาวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเอาชีวิตรอดมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งไว้
แต่ผู้ชายคนก่อเหตุยังมาดักรออยู่แถวนี้
และยังเข้ามาในร้านขายของชำอยู่ตรงนี้
ถามเจ้าของร้านขายของชำว่ารู้จักไหมไอ้

เออจะตามไปเอาเรื่องนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
กับเจ้าของร้านขายของชำที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ซอยแพร่กษาซอยสิบหรือว่าซอยสวัสดี
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ

ช่วงสี่ทุ่มครึ่งของวันที่สิบแปดธันวาคม
คือชาวต่างชาตินั่งกินเบียร์กับคนไทยอยู่ตรงข้ามร้าน
สักพักผู้ก่อเหตุก็เดินมาคุยกับชาวต่างชาติ

พร้อมอาวุธมีดและตะโกนเสียงดังโวยวายแล้วฮะ
และทีนี้ครับทางเจ้าของร้านได้ยินชายชุดดำคุณ

ชายชุดดำคนนั้นก็พยายามตะโกนบอกผู้ก่อเหตุ
บอกว่าพี่ผมขอเถอะผมขอ

แต่ทีนี้ผู้ก่อเหตุไม่ฟังครับ

ฝรั่งหรือชาวต่างชาติคนนี้ต้องวิ่งหนีนะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุก็กลับมาที่ร้านขายของชำนี้

แล้วเขาฝากมีดไว้กับเพื่อนเข้ามาในร้าน
ถามหาแหละว่าบ้านชาวต่างชาติอยู่ไหนนะ
แต่ทีนี้เจ้าของร้านชำบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เจ้าของร้านชามบอกจริงชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนดีนะนะครับ

แต่ว่าเขามาเป็นลูกค้าบ่อยครั้งเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
ส่วนผู้ก่อเหตุเห็นบ้างแต่ไม่บ่อย
แต่เมื่อประมาณสองเดือนก่อนผู้ก่อเหตุรายนี้
ก็เคยมาหาเรื่องคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวอันนี้เป็นเจ้าของร้านนะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะไปสัมภาษณ์นางสาวณรินนารา
เป็นชาวอังกฤษนะคนที่โดนไล่ฟัน
เล่าให้ฟังบอกเมื่อคืนสามีของเธอออกไปซื้อบุหรี่ที่ร้านค้า
และมีคนซื้อเบียร์ให้สามีเธอนั่งดื่ม
จากนั้นผู้ก่อเหตุพูดเซาซีให้สามีเธอซื้อเบียร์ให้หน่อย
สามีเกิดความรำคาญบอกให้ผู้ก่อเหตุกลับบ้านไป

จนกระทั่งมีชายเสื้อดำที่นั่งอยู่ข้างสามีของเธอ
รำคาญเหมือนกันก็เลยซื้อเบียร์ให้ผู้ก่อเหตุตัดความรำคาญไป
แต่ผู้ก่อเหตุไม่กลับก็เอามีดมาไล่ฟันตามคลิปนะครับ
สามีต้องทิ้งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีตายไปกว่าสองร้อยเมตร
จากเหตุการณ์นี้บอกว่าสามีเธอยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่กล้าออกจากบ้านเลยเพราะกลัวจะถูกดักทำร้าย
ซึ่งในวันนี้นะคุณนะ ทั้งชาวต่างชาติคนนี้แล้วก็ภรรยาเนี่ย
จะนำหลักฐานคลิปวงจรปิดเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพเมืองสมุทรปราการด้วย
คือต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคุณนะไม่งั้นมาอารวาสอะไรแบบนี้เป็นบุคคล